งั้นก็ไปดูคนที่เขาช่ำชองชำนาญแล้วก็โชคดีบ้างดีกว่าเพราะว่าเธอนี่นะถูกรางวัลรับทรัพย์กว่าหนึ่งล้านบาท
โอ้โหโชคดีขนาดนี้เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะไปขอพรที่ไหนตามไปดูกันเลย
นี่ชมหน้าผู้โชคดีนะคะคุณผู้ชมก็คือคุณสุธาทิพย์จินดาผู้หญิงชุดสีโอรสหน้าตาผ่องใสดูมีออร่าคนนี้แหละ โอ้ชมพูชมพูนี่แหละถ้าเป็นสายตาผมผมก็จะบอกอมชมพู ก็
รส อะเรื่องสีสันก็ว่ากันไปแต่เรื่องความสุขสดใสนี่ต้องยกให้เธอคนนี้ค่ะ แต่บางคนก็โอรสโอรสก็ว่าไป
เธอเป็นนักธุรกิจในพื้นที่ตำบล เขาชายธงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จัด
จัดทำบุญที่บ้านของเธอเลยบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าหมู่
เธอเนี่ยนิมนต์พระมาเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงผีโต๊ะจีนด้วยนะเป็นผีเจ้าที่อะ
ทั้งหมดยี่สิบโต๊ะเลยนะ ที่ต้องจัดใหญ่ขนาดนี้ค่ะเพราะว่าเธอนี่นะบอกว่าได้อธิษฐานขอพรกับเจ้าที่เจ้าทาง โอ้โหยี่สิบโต๊ะ
บอกว่าขอให้เธอเนี่ยได้รับโชคปีใหม่แล้วปรากฏว่าก็โชคดีปีใหม่จริง
ถูกรางวัลลอตเตอรี่สมใจเมื่องวดที่ผ่านมานะคะก็คือเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัว
แต่ รวมเงินรางวัลกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
โอ้โห เป็นล้าน เยอะมาก
ก็เลยจัดงานเลี้ยงพระเลี้ยงผีโต๊ะจีนครั้งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเมนูที่จัดมาก็โอ้โหมากมายจัดใหญ่เต็มคาราเบลจริง
ริง เมนูขาหมูปลาราดพริกโป๊ะแตกยำรวมมิตรข้าวผัดกระเพาะปลาน้ำแดงทับทิมกรอบน้ำอัดลมและเหล้า โอ้นี่ไง
โอ้นึกว่าจะมีโอนีแปะกลวยซะหน่อย
เขาเปลี่ยนเป็นทับทิมกรอบไงคุณชนะ ก็ดีอาหารมงคล
คุณพูดเหมือนคุณจะได้ไปกินนะเขาเลี้ยงผีคุณจะไปเหรอ?
ก็ส่งส่วนบุญมาทางนี้ผมก็อิ่มได้
เออเอางั้นก็ดูภาพแล้วก็อนุโมทนากันไป
นะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะก่อนจะจากลากันไปในงานเลี้ยงนี้
ต้องมีการจุดทูปเสี่ยงทายเออ ทูบแดงแรงฤทธิ์
รวยแต่ก็รอหน่อย
รอหน่อยเพราะว่ากว่ามันจะมอดหมดมันนานอยู่
นะคะแต่สุดท้ายเราไม่ใจร้ายหรอกค่ะคุณ
บอกว่าให้รอหน่อยไงออกมาก็ตามนี้แหละค่ะ
แต่จะโชคดีไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ามันดวงใครดวงมันจริง
คุณสังเกตไหม มีคนหนึ่งเงียบไปนะ ทำไม

น้องใบตอง คุณดูเพลินตาลอยเลย ทำไมคะ

เผื่อบุญมันจะแผ่มาถึงทางนี้บ้าง
ผมก็ว่าอยู่เงียบกิ๊บไปเลย
กำลังเลือกอยู่ว่าจะขาหมูหรือโป๊แตก
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือทูบนี่แหละค่ะ จริง